ถูกต้องแ ต่ไอ้เนี่ยไอ้กาดเร็วเนี่ยมันเรียกว่ากาดเร็วนะคุณนะไอ้ สัญญาณที่ทางหลวงเขาติดไว้เนี่ยมันเหมือนให้ไปทางขวา ติดสลับหรือเปล่าเอาถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเคยผ่านเส้นทางต่างๆที่มีติดป้ายแบบนี้คุณจะรู้ดีว่ามันติดแล้วมันไปแบบไหนแต่อันนี้มันติดผิดแน่เลยนะฮะอ้อ ค่ะ เออ ใช่

โดยคุณตาสมนึกวิจารณ์อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งคุณตาเนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้ฟังบอกว่า เออตอนที่ทางหลวงนำป้ายมาติดใหม่ๆเนี่ย
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ แต่พอลูกชายเนี่ยขับขี่เส้นทางนี้ไปเรื่อย
มันแปลกนะมันผิดปกติแล้วโค้งซ้ายแต่ลูกศรชี้ทางขวา
เอ๊ะมันทำไมไม่ชี้ตามโค้งฟังเสียงของคุณตานึกหน่อยฮะ
แต่ผมก็มองดูแล้วมันผิดปกติมันติดยังไงไอ้ตรงสอนมันทำไมถึง ชี้ไปทางนั้นแล้วมันโค้งทางนี้ไปแล้วมันทำไมไม่มาติดทางนี้
ถูกพวกเนี่ย นั่นเหมือนกันเลย กันนะ กันยิ่งน่าจะติดทางนี้แล้วเนาะผมว่า
เพราะมันโค้งมาทางเนี้ย อันนี้ไปติดทางโน้นเกิดมารถมา ทำไงดู เตลิดไปทำไงไม่รู้
เออนะครับทีนี้เราก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะฮะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ป้ายเตือนที่เห็นเนี่ยเป็นตัวแสดงขอบไหลทางริมถนนเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้รถวิ่งตกไหลทาง
อันนั้นเข้าใจ กาดเร็วก็คือไอ้นั่นนะคุณไอ้ขอบน่ะขอบสี เงินเงินน่ะอันนี้เรียกว่ากาดเร็ว ค่ะ อ่า
เพื่อป้องกันการตกขอบถนนนะครับส่วนไอ้ป้ายเนี่ยมันเป็นป้ายที่ยังไงนะ
มันเป็นป้ายที่ เอ๊ะ เตือนบอกทางโค้งอยู่แล้วนะครับ อธิบายมาแบบนี้สงสัยเจ้าหน้าที่ยังไม่เห็นมั้งคุณ
เพราะเราถามไปสมมุติผู้สื่อข่าวถามไปพี่ไอ้กาดเร็วตรงนี้มันยังไงมันติดตั้งผิดอะไรหรือเปล่า
เจ้าที่ตอบมาโอ้กาดเร็วเหรอกาดเร็วไม่ผิดเพราะมันเป็นที่ที่ป้องกันการตกขอบทาง
แต่ทีนี้เราก็ถามแล้วป้ายล่ะพี่ป้ายที่มันอยู่ตรงโค้งเนี่ยมันผิดหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่อาจจะยังไม่เห็นนะผมว่านะ คือแบบนี้ไม่ใช่แค่ฟังคนโทรแจ้ง ต้องต้องเห็น คือโทรไปไม่ได้
ต้องพาเจ้าหน้าที่ลงมาที่โค้งนี้เลยนะฮะให้มาอธิบายนะครับเพราะว่าพอเราโทรไปแล้วเจ้าหน้าที่พูดออกมาแบบนี้
มันก็ยังตอบคำถามไม่ได้ชาวบ้านยังไม่หายข้องใจยังสงสัยอยู่ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงมาตรงนี้กันหน่อยนะครับ
เดี๋ยวไทยรัฐช่วยด้วยของเราก็จะตามประเด็นนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ ถ้าย้ายไปติดฝั่งนู้นมันก็ไม่ได้นะ ค่ะ
ไม่ได้ต้องติดฝั่งนี้แหละแต่ว่ากลับหัวเอา

ผมเลยสับสนเลยเนี่ยตอนนี้ ครับ